ส่วนที่จังหวัดสุราธานีนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเบิ้ล
นะนะลองเครื่องคือยังไม่ได้ขับไปไหนอะนะไม่ได้ขี่ไปไหน

เออเบิ้ลแล้วมันเสียงดังไง
แต่ว่าแม้จะเบิ้ลอยู่หน้าบ้านตัวเองแต่มันเสียงดังไปถึงบ้านข้างนี้นะคะ
เจ้าของบ้านหลังนึงเนี่ยเขาออกมาต่อว่า
ต่อว่ากันไปต่อว่ากันมาจนถึงขั้นเอาปืนออกมายิงกันเลยค่ะ
สรุปมีคนบาดเจ็บหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุตอนนี้ล่าสุดตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
ตำรวจสพพนมรับแจ้งเหตุมีคนยิงกันและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายอภิษฎมากประเสริฐหรือเอก

ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ห้าแผลด้วยกัน
จุดที่ถูกยิงเข้าไปคือราวนมหน้าอกหัวไหล่และที่คออาการสาหัสนะคะ
แต่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะอยู่บนถนนภายในหมู่บ้าน
และเป็นหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุ
และเจอปืนสั้นไทยประดิษฐ์

ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในวันลบอุบล
อายุห้าสิบแปดปีหลังก่อเหตุหลบหนีไป
ไปซ่อนตัวคาดว่าน่าจะเป็นบนภูเขาหลังบ้านที่เกิดเหตุ
ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่านางพันพิไลจงจิตอายุหกสิบปี
เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุอภิษฎผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าบ้านเกิดเหตุ
และได้เร่งเครื่องเสียงดังเลย
ทำให้ได้รับความเดือดร้อนสร้างความรำคาญเสียงมันดัง
สามีค่ะผู้ก่อเหตุนี่แหละก็เลยเกิดความไม่พอใจ
เดินออกไปต่อว่าโตเถียงกันสิคะทีนี้รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
ก่อนที่สามีจะคว้าปืนมายิงนายอภิษฎ
ล้มลงได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะแล้วตัวเองก็หนีไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำกำลังปิดล้อมป่าจนกระทั่งจับกลุ่มตัวนายวัลลภได้แล้วนะคะ
นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมก่อนจะคุมตัวไปทำแผน
เบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นและจะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ